ตัดมาดูเรื่องน้ำกันหน่อย น้ำรอการระบายข้างหลังนี่ โอ้โห
ฝนถล่มกรุงเทพอ่วมครับแล้วถ้าใครตื่นเช้ามา
ยังอยู่บนเตียงอยู่นอนสบายเปิดดูข่าวเช้า
ไทยรัฐไปแต่รู้หรือไม่ว่าเมื่อคืนนี้ทีมงานของเราอ่า
กว่าจะมาถึงที่ช่องได้ต้องสู้ชีวิตแบบนี้ฮะ
โอ้ยตายแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ ยังไงล่ะเนี่ยทีเนี้ย
ไม่ใช่ฉันก้าวไปถึงตุ๊บไปเลยนะคะ ตุ๊บป่องไปเลยค่ะ
ถือว่าชีวิตยังมีบุญช่วยอยู่นะคะ ตรงนี้อาจจะว้าย
ตรงนี้อาจจะเป็นแผ่นดิน โอเค โอเค โอเค ดิฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรมา
ตอดตอดขาดิฉัน เอาละ

ก้าวผิด อืมยังไงดีล่ะคลองไหมล่ะแก

โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ทำไมเสียงร้อง นี่พนักงานเราเหรอ อันนี้โปรดิวเซอร์หนุ่มกำยำของเรา
เหรอ เออ ทีมงานเราเอง คนรัสเซีย
นี่คือสิ่งที่ต้องเผชิญครับเดินไปไม่รู้ไหนคลอง
ไหนถนนไหนแผ่นดินอะไร ดูยากเหลือเกิน ใช่

หมายถึงอะไรฝนหรือว่าโปรดิวเซอร์

คุณผู้ชมแต่เห็นแบบนี้ต้องระวังเลยนะ
คือเราไม่รู้ว่าพื้นผิวถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นแอ่งอะไร

แล้วนี่คือแถวหน้าไทยรัฐป่ะ

คือเมื่อไหร่จะทำเสร็จสักทีตรงทางเข้าทางออก

ก็ตั้งแต่ถนนวิภาวดีตั้งแต่แยกสุทธิสารมาจนถึงห้าแยกลาดพร้าว

ระดับประมาณสัก ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร

บางจุดเป็นพื้นที่ที่มันต่ำหน่อยอาจจะครึ่งคันมอเตอร์ไซค์

แต่คุณผู้ชมฮะตอนนี้ เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีเนี่ย
ตอนผมมาถึงสักหกโมงครึ่ง

ไปดูถนนพหลโยธินช่วงตลาดนัดจตุจักรครับ

แล้วก็ถนนรัชดาขาเข้าขาออกเนี่ย
หลายจุดรถใหญ่พอได้

ใครขับรถเก่งนะคุณผู้ชม

น้ำมันผุดมาจากท่อนะ

เป็นยังไง ถนนสุขุมวิทเส้นแนวรถไฟฟ้า

เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ อย่าถาม

เหรอเออโอเค แม่แต่ก็จะหลับนี่ก็นาน

การจราจรก็หนักหน่วง
ในคลิปเห็นว่าคนที่ใช้มอเตอร์ไซค์

โอ้โหมอเตอร์เวย์ โอ้แถวใกล้บ้านน้ำแข็งคือฝนหนักมากอย่างที่

เบอร์สามปัดยังไม่ได้เลยอะ

แล้วพ่อค้าแม่ค้าล่ะ นี่ย่านคลองเต
ไม่ได้ขายของกันอะ

มีคนกรุงเทพนี่แหละนะโพสต์เฟซบุ๊คครับ

พี่เบิร์ต เอางั้นเลยเหรอ ถึงถามว่าเข้ากี่ตัว ลองมันโตกันเถอะ หลายพื้นที่ครับเจอแบบนี้ครับ ค่ะ

ว่าราชการกรุงเทพก็ต้องลุยทำงานเลย
ไปตรวจสอบปัญหาที่ศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพ
แล้วก็ประเมินระดับน้ำฝนที่ตกต่อเนื่อง
แล้วก็ระดับน้ำท่วมขังในพื้นที่กรุงเทพครับ

แล้วก็จัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกด้านการจราจรกับประชาชน

เบิร์ตบอกปกติน้ำฝนตกหนักแบบนี้

ใช่ก็คือถือว่าถ้าเทียบกับปริมาณฝนที่ตกลงมาถือว่าเยอะมาก
การระบายน้ำก็ผมว่านะ
ผมว่าดีและเร็วขึ้นกว่าเดิม
แต่เมื่อคืนความที่มันสอบถามจากหลายคนแล้ว
มันตกหนักและนานจริงมันก็เลยยังค้างเติ่งอยู่
หน้าจันเกษมอันนี้คือถนนวัฒนา

เช้านี้ใครที่ออกไปข้างนอกส่งเข้ามาได้นะคะ
บอกมาได้นะว่า น้ำท่วมหรือเปล่า แต่ทางที่ดี
ไม่ต้องออกดูข่าวไทยรัฐเนี่ย
ข่าวเช้าไทยรัฐเนี่ยครับให้จบไปก่อน